เราตามความคืบหน้าเรื่องนี้ให้เหตุการณ์ที่เพชรบูรณ์ที่เมื่อวานนี้เราเล่าไป
เหตุการณ์ที่น้องชายเอามีดไปฟันพี่สาวจนเสียชีวิต
แล้วก็อ้างว่าเหมือนกับเห็นคนจะไปขืนใจพี่สาวก็เลยเอามีดไปฟัน
แล้วก็ตัวเองก็ไปหลบอยู่ที่บ้านพี่ชายอีกคนนึงที่อยู่ใกล้
เป็นภาพตอนที่เจ้าหน้าที่ไปล้อมจับนะคะ
สุดท้ายก็จับตัวน้องชายที่เป็นคนก่อเหตุออกมาได้
เสื้อไม่ใส่แสงเกงตัวเดียวเนี่ยค่ะแล้วก็ยังมีอาการคลุ้มคลั่งอยู่ด้วยนะคะ
คนนี้ชื่อว่าในเจมส์นะคะอายุสามสิบสองนี่ค่ะเจ้าหน้าที่ก็ต้องเอาเชือกผูกมือผูกแขนเนี่ย
ไม่ใส่เสื้อใส่กางเกงยีนขาสั้นคนนี้นะคะ
เพราะว่าเอามีดขอกระหน่ำฟันพี่สาวค่ะ
ก็คือนางสาวภูนทรัพย์อายุสี่สิบแปดพี่สาวเนี่ยเสียชีวิตคามุ้งเลยนะคะในห้องนอน
บ้านอยู่ในพื้นที่อำเภอวังโป่งจังหวัดเพชรบูรณ์
สภาพศพของพี่สาวก็คือถูกมีดฟันหลายแห่งเลยค่ะคุณผู้ชม
ริมฝีปากที่คอด้านหลังเนี่ยสามแผล คอด้านหน้าอีกสี่ห้าแผลนอนจมกองเลือดนะคะ
ผนังบ้านก็รอยเลือดเต็มไปหมดในเจมส์ผู้ก่อเหตุหลังจากถูกจับก็ยังพูดจาไม่รู้เรื่อง
อ้างว่าคนจะมาขืนใจพี่สาวเลยฆ่าซะแต่มันไม่ใช่นะคะเพราะว่าฆ่าพี่สาวตัวเองนะคะ
พี่สาวแท้ด้วย พี่ชายของคนก่อเหตุ เป็นน้องชายของผู้ตาย
เขามีพี่น้องหลายคนนะคะครอบครัวนี้ คนนี้ค่ะเป็นคนมาเจอศพ ครับ
และเล่าให้ฟังว่าในเจมส์น้องชายคนนี้ที่เป็นคนก่อเหตุคนนี้ วันวันกินแต่เหล้าค่ะ
ลุ้มคลั่งบ่อยมากวันเกิดเหตุแวะไปเยี่ยมพี่สาวแล้วก็เห็นในเจมส์คลุมโปงอยู่
ก็ถามในเจมส์ว่ามาทำอะไร ในเจมส์ก็รีบวิ่งออกไปก็เลยเห็นว่าพี่สาวนอนตายจมกองเลือดอยู่
ว่าในเจมส์คงไปขอเงินพี่สาวเพื่อที่จะเอาเงินไปซื้อเหล้าพี่สาวไม่ให้ก็เลยคลุมคลั่งก่อเหตุฆ่าพี่สาวนะคะ

ล่าสุดช่วงบ่ายวันนี้ญาติของนางสาวภูนทรัพย์ผู้เสียชีวิตเนี่ยค่ะ
ญาติญาติก็นำร่างมาทำพิธีทางศาสนาที่วัดอรัญญาวาส แน่นอนนะคะบรรยากาศเป็นไปด้วยความโศกเศร้า นายสะท้อนค่ะเป็นพี่ชายของคน
เป็นน้องชายของผู้เสียชีวิต เล่าให้ฟังว่าเมื่อเช้าเนี้ยไปเยี่ยมน้องชาย เพื่อที่จะไปถามสาเหตุว่า
ลงมือก่อเหตุเนี่ยเพราะอะไรสาเหตุคืออะไร
น้องชายก็อ้างเหมือนเดิมอ้างว่าหลอน
ได้ยินเสียงแววว่ามีคนจะไปขืนใจพี่สาว
พี่สาวนอนอยู่ในบ้าน ตั้งใจจะไปช่วยนะ
ก็เลยเอามีดไปฟันร่างคนร้ายแต่กลายเป็นว่าอ้าว
มีดไปฟันร่างพี่สาวเพราะเห็นเงาตะคุ่มตะคุ่ม
อยู่บนตัวพี่สาวเขาอ้างแบบนี้นะคะ
ตอนนี้น้องชายก็ได้สติแล้วก็บอกว่าเสียใจ
สำนึกผิดกับสิ่งที่ทำลงไปสาเหตุที่หลอน
น้องชายก็ยอมรับว่าติดเหล้า
คือติดเหล้าถึงขั้นเป็นแบบเป็นโรคอะค่ะ
เป็นโรคที่ติดเหล้า แล้วพอทีเนี้ยเหมือนกับ
พอไม่ได้กินเหล้าหลายวันมันมีอาการหลอน
ทีนี้ค่ะเคยพาน้องชายไปบำบัดแล้วนะคะ
พี่ชายบอกครับแต่บำบัดทีไรกลับมาก็ออกมา

ก็เป็นเหมือนเดิมแต่ก็ไม่คาดคิดว่าจะเกิดเรื่องที่เลวร้ายขนาดนี้
ก็เลยฝากเตือนว่าเนี่ยค่ะใครจะคิดว่า
แค่เล่าเองไม่เป็นไรไม่ใช่ยาเสพติดรุนแรง
แต่มันก็รุนแรงนะคะมันมีอาการหลอนถึงขั้น
เนี่ยก่อเหตุร้ายได้ขนาดนี้เลยอะ
เขารู้ตัวแล้ว เขาก็ถามอะไรก็รู้เรื่องนะ เขาเป็นยังไงบ้างครับผม
เพราะว่าทำทำพี่สาวไปทำไม
ก็ว่าเออไม่รู้มันมีคนมากระซิบบอกทำนู่นทำนี่
มีคนจะไปข่มขืนพี่สาวเขา
เขาก็เลยวิ่งวิ่งไปที่บ้านนั่นแหละ

ค้นหามีดเพื่อจะมาฟันคนร้าย
เขาก็เสียใจเขาก็เสียใจ

บอกว่าเออ ก็ อย่างว่าเนาะพี่ก็โกรธมากเลยที่ทำแบบนั้น
ส่วนเพื่อนบ้านนะคะชื่อว่านางลอย
ก็บอกว่าก่อนหน้านี้ในเจมส์ที่เป็นผู้ก่อเหตุ
ก็ไม่เคยสร้างปัญหาอะไร

เดินไปงัดประตูบ้านน้องสะพ้ายเธอนะคะ

เจมส์ก็ไม่ตอบแล้วก็เดินหนีไปเลย
วันนั้นมีตำรวจนอกเครื่องแบบขับรถผ่านมาที่บ้านพอดี
ตำรวจก็เลยไปช่วยเตือนให้
หลังจากนั้นเนี่ยก็เห็นในเจมส์ขี่รถออกไป

น้องชายส่งคลิปไปให้ดู
ว่าในเจมส์เดินแก้ผ้า

ซึ่งก็มีน้องสะพ้ายอยู่บ้านเพียงลำพัง
ก็ไปเหมือนกับพนมมือไหว้อยู่หน้าประตูบ้านนะคะ
นี่นะคะภาพนี้นะคะต้องเบลอนะคะ
เพราะเขาเดินแก้ผ้าเลยนะคะในเจมส์คนนี้

เดินแก้ผ้ามาหน้าบ้านเขาแล้วก็เดินหนีไป
มายืนพนมมืออยู่สักพักนึงแล้วก็หนีไป
เขาก็ถ่ายคลิปเอาไว้แล้วก็ไปแจ้งความกับตำรวจสพวังโป่ง
แต่ปัญหาคือ ตำรวจเห็นคลิป แล้วตำรวจหัวเราะ
อันนี้นางลอยเป็นคนให้ข้อมูลนะคะที่เป็นเพื่อนบ้านนะคะ
ตำรวจบอกว่ามันไม่ใช่เหตุซึ่งหน้าทำอะไรไม่ได้ก็ปล่อยไป
อันนี้คือก่อนที่จะมาฆ่าพี่สาวนะ ก็มีพฤติกรรมหลอนแปลกแล้วอะค่ะ ครับ
แล้วสุดท้ายในเจมส์ก็ไปฆ่าพี่สาวแท้ของตัวเอง
ตัวนางลอยบอกว่าย้อนกลับไปวันนั้นนะ
ถ้าวันนั้นเนี่ยตำรวจดำเนินการอะไรสักอย่างกับในเจมส์
ไปแก้ผ้าเดินไปบ้านคนอื่นเนี่ยนะอาจจะไม่มีเหตุสลดแบบนี้ก็ได้
คลิปที่ว่าแก้ผ้าขึ้นไปนี่แหละ
แก้ผ้าแก้ผ้าขึ้นไปทำอะไรครับผม
ไม่รู้ไปนั่งไหว้หน้าประตูเนี่ยนั่งไหว้สามครั้ง
น้องสะพ้ายก็บอกว่ามาอะไรเจมส์ไปนอนได้แล้วดึกแล้ว
เขาพูดอย่างนี้แหละแล้วก็ไปมันก็วิ่งลงเรือนมา
น้องสะพ้ายมันก็แบบว่า เราก็ไม่คิดอะไรไม่ออกเนอะ
ที่จริงก็คุยบอกว่าทำไมทำไมตำรวจไม่แนะนำว่าให้จับไปขังไปอะไร
ทำไมตำรวจไม่แนะนำเราว่าให้เอาไปขังไหมหรือยังไง
เราก็ไม่รู้อะไรใช่ไหมเราก็ไม่แบบว่ากลัวนะ
ก็พูดอะไรไม่ได้ถ้าเขามาดูเขาก็จะได้ไม่มีเหตุนี้เกิดขึ้นค่ะ
ในเจมส์ก็ถูกแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนานะคะ
เมื่อช่วงเช้าวันนี้เนี่ยร่างของนางสาวภูนทรัพย์ก็จะมีการรับไปประกอบพิธีชาปนกิจศพในวันเสาร์ค่ะ